นึกขึ้นได้อีกนะฮะอย่างรอมแพงเนี่ยเจ้าของบทประพันธ์เนี่ย
เขารู้สึกยังไงกับการที่แบบตอนจบเหมือนมันจะมีอะไรเพิ่มเติม
ยัดเข้ามาใหม่เนี่ยมันถูกใจคนทำหรือเปล่า เหมือนมีข่าวว่าคุณรอมแพง
ซึ่งเป็นเจ้าของบทประพันธ์บุเภสันนิวาสไม่พอใจ ไม่ค่อยอิ่มอก
คนนี้แหละค่ะ เสื้อดำเนี่ยเสื้อยืดตัวนี้แหละค่ะ เท่าไหร่นะคะ
มีตอนใหม่ลูกเลิกออกมานี่กลายเป็นแบบเอาเรื่องย่อมา
เฟลอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่นะคะเขาบอกว่า
ทิ้งท้ายด้วยคำว่าเคืองเด้นะฮะ
แล้วก็โพสต์นี้ก็ถูกแชร์ว่อนพร้อมกับกระแส
ประเด็นนี้อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยบาดหมางใจกันหรือเปล่า
กับทางผู้จัดแล้วก็ทางสถานีก็ได้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐพอมีโอกาสเจอตัวคุณอุ้ยรอมแพงก็ได้สอบถาม
ไปถึงความรู้สึกที่แท้จริงมาให้เรียบร้อยเลย
นะคะว่าคุณพี่เขารู้สึกยังไงค่ะ ไปฟังเลยค่ะ
ก็คือได้ยินมาจากทีมงานไงคะว่า
ว่าจะมีตอนที่เรามองไม่เคยไม่เคยมองไม่เคยไม่เคยดูไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีความคาดหวังขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นการเหมือนพูดเล่นเล่นเหมือนเป็นการแบบ
บอกความรู้สึกของเราในตอนนั้นว่าเราก็ดูเหมือนกับทุกคนนะ
เราก็เป็นคนดูเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นในแนวของการจิกกัดที่ขำตามภาษาเรามากกว่า
เพราะเราก็จะเป็นแนวนั้นอยู่แล้วค่ะ
เห็นเขาบอกว่าจะไปลงในส่วนของรีรันนะคะ
ค่ะก็เขาบอกมาอย่างนั้น
ก็ยังไงเราก็รอดูอยู่แล้วเพราะมันเป็นละครที่มาจากนิยายของเราอะค่ะ
ค่ะรอดูพรมลิขิตและกันภาคต่อของบุภเพสันนิวาสนะคะ
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะหลายคนก็เฝ้ารอนะคะ
แต่ว่าดิฉันก็พูดกันตรงนะภาษาชาวบ้าน
อย่ารีรันเยอะเลยมันดูจนแบบบางทีก็อเจ้า
ยังไม่ได้จบยังแบบยังไม่ทันได้คิดถึงมาแล้วเนาะ